ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่านะคะพร้อมใจกันทำความดีโดยเป็นจิตอาสาในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ติดตามได้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
จิตอาสาเฉพาะกิจสำหรับพระราชพิธีบรมราชาภิเษก

มารวมตัวกันไม่น้อยกว่าหมื่นคนที่สาราว่าการกรุงเทพมหานคร
เพื่อทำการซ้อมใหญ่และดูจุดประจำการที่ต้องรับผิดชอบ
เพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน

ความวุ่นวายให้กับขบวนพระราชอิสริยยศ

ต่างพากันสวมเสื้อเหลืองสวมหมวก

ต่อในหลวงรัชกาลที่สิบและสถาบันพระมหากษัตริย์

เป็นอีกหนึ่งจิตอาสาที่เข้ามาช่วยงานดังกล่าว
ด้วยความตั้งใจและจงรักพักดี
โดยเขาบอกว่าการเข้ามาทำหน้าที่ในครั้งนี้
เป็นความรู้สึกที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก
ได้รับการประสานงานจากทหาร
เพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจนี้คือภารกิจรอปภเส้นทางเสด็จ

แต่ว่าเป็นการดูแลเรื่องของความปลอดภัยด้วย
แล้วก็ดูแลประชาชนที่จะเข้ามารับเสด็จในโซนนี้
นะคะเพราะฉะนั้นจิตอาสาที่จะเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย

ประชาชนนี่ไม่กล้าประมาณการตัวเลขนะคะ

แต่เฉพาะจิตอาสาที่เราต้องดูแลประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนเนี่ย
เราต้องดูแลให้จิตอาสาเป็นระบบระเบียบนะคะนิ่ง
แล้วก็สามารถที่จะดูแลประชาชนต่อไปได้
และที่สำคัญคือในเรื่องของของชั้นความปลอดภัยเนี่ย
ค่อนข้างที่จะซีเรียสมากในส่วนนี้
ไม่ต่างจากนายสมคิตละลิตารังสิพล

และนาวาเอกสัมพันธ์มณัชชัย
พวกเขาต่างก็รู้สึกภูมิใจและปลื้มปิติ

ในงานประวัติศาสตร์ของชาติในครั้งนี้

ดูแลประชาชนต้อนรับประชาชนของพระองค์ท่าน

ที่ท่านให้เรามา ดูแลประชาชน
ความรู้สึกของการมาเป็นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับ
มันเป็นความรู้สึกซึ่งภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
ซึ่งในชีวิตเราได้รู้สึกว่าครั้งหนึ่งเราได้มาทำ
แล้วได้เห็นพระราชพิธีอันยิ่งใหญ่สำคัญขนาดนี้
ซึ่งในชีวิตเราไม่รู้จะได้พบเห็นอีกหรือเปล่า
เป็นความภูมิใจซึ่งเราภูมิใจไปถึงลูกถึงหลานถึงครอบครัวเราครับ

ผมเคยทำหน้าที่ปกป้องประเทศรักษาประเทศชาติมา
แต่ในครั้งนี้ได้มาเป็นจิตอาสาประชาชนของ พระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ก็ยิ่งมีความภูมิใจอีกในบทบาทหนึ่ง
จากบทบาทซึ่งเคยปกป้องประเทศมา

ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เริ่มมีขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
หลังพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
ให้จัดพระราชพิธีบรมราชาพิเศษขึ้น
ในวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้า
หลังจากนั้นก็ได้มีการเริ่มเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่อง
เริ่มจากการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดงาน
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
การจัดตั้งคณะกรรมการทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ไปจนถึงการปรับภูมิทัศน์ในกรุงเทพมหานคร
และอีก เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ
โดยมีการเชิญชวนจิตอาสามาร่วมกับเจ้าหน้าที่
จากหลากหลายหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ที่มีความสำคัญยิ่งในรัชสมัยของพระองค์
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน เป็นการพร้อมใจทำความดีของกลุ่มจิตอาสานะครับแล้วก็ทำให้พื้นที่บริเวณพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้นสวยงามจริงๆนะครับ